เด็กได้ทานแต่วิญญาณอาหาร
บอกว่าสิ่งที่เด็กได้กินตอนกลางวันมีแค่นี้

ถ้าไม่อิ่มเนี่ยเอาไปซื้อขนมที่แม่ครัวกินต่อ
นี่ประโยคนี้คือผอพูดหน้าเสาทงกับเด็กเหรอ
เพราะว่าในนี้เขาโพสต์ไว้ว่าผอบอกแบบนั้น
จัดให้ตามโภชนาการหรือเปล่า เดี๋ยว

อะไรที่เป็นผักอะถั่วงอกเหรอคะ อะไรขาวๆไปหมดเลยเนี่ยนะฮะเออเนี่ยฮะเป็นภาพอาหารกลางวันโรงเรียนแห่ง

ครนะฮะที่คนโพสต์บอกว่าโอ้โหทั้งน้อยเมนูซ้ำ
บ่อย รสชาติจืดชืด เพจ เฟซบุ๊ก ปฏิบัติการหมา
บ้านเขาเอาเรื่องนี้มาบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกวัน
ยกเว้นช่วงที่โรงเรียนรู้ตัวว่าจะมีการเข้าตรวจสอบ

พอพูดหน้าเสาทงไม่อิ่มไม่ให้เติม

พร้อมกับมีการโพสต์รูปถาดหลุมใส่อาหารที่มีอาหารลักษณะคล้ายกับแค่เส้นขนมจีน
หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวแกงจืดลูกชิ้นหมูสับ
แล้วก็ลูกชิ้นหั่นครึ่งเป็นสี่ซีกอีกต่างหาก
แล้วก็ยังมีโดนัทชิ้นเล็กอีกสองชิ้นนะครับ
และปัญหานี้มีการร้องเรียนไปยังเขตพื้นที่การศึกษาตั้งแต่ปี หกห้า นะครับ
ใหญ่ยังระบุว่าผู้หลักผู้ใหญ่เคยเข้ามาไก่เกลียแล้ว
บอกว่าทุกโรงเรียนมีปัญหาให้ปรับตัวกันอยู่ให้ได้นะครับ

เพราะไม่ได้ทำผิดร้ายแรงจนเรื่องก็เงียบหายไป
กระทั่งพฤษภาคมมีครูร้องเรียนไปยังปปช.

จนผอเขตเกษียณราชการออกไปไหนต่อไหนแล้วนะครับ
พอปีนี้ปีหกหกมีพอเขตคนใหม่
พอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะ
เข้ามารับตำแหน่งทราบเรื่องร้องเรียน
ก็มาตรวจเยี่ยมโรงเรียนแค่สองครั้ง
คือมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็มีการถ่ายรูปลงวารสาร
ว่ามีการลงพื้นที่แล้ว
แล้วมันยังไงต่อล่ะคุณถ่ายรูปเสร็จแล้วยังไงต่อฮะ
ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านโพสต์ต่อเนื่องอีกว่า
ส่งรูปรายงานอีกแบบแต่เด็กได้กินอีกแบบ

รูปรายงานเนี่ยเด็กโอ้โหอาหารเต็มถาด
แต่จริงเด็กได้กินแค่เศษไก่แล้วก็ไม่มีลูกชิ้นด้วย
โอ้โหคุณโรงเรียนนี้จริงเด็กเขามีสามร้อยคน
ก็คืออนุบันสองถึงปหกอะค่ะแล้วได้เงินค่าอุดหนุนอาหารกลางวันเนี่ย
หัวหนึ่งคือ ยี่สิบสอง บาท ตามมาตรฐานนะนะ
แต่ทีนี้พอคำนวณค่าอาหารกลางวันเด็กสามร้อยสามคนใช่ไหม
แล้วปีนึงมีสองร้อยวันก็คิดเป็นคิดเป็นหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทต่อปี
สะท้อนอะไรฮะคือค่าอาหารกลางวันก็ตามมาตรฐาน
แต่เนี่ยสภาพอาหารกลางวันที่คุณให้มีแต่วิญญาณเนี่ย
มันจะคุ้มงบหรือเปล่าแล้วเด็กจะได้โภชนาการหรือเปล่า
แต่เรื่องนี้พอเพจดังเขาเปิดออกมาทีมข่าวก็ต้องตรวจสอบนะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ
โรงเรียน ที่ เพจดังอ้าง ถึงไป พบกับผู้ อำนวยการ โรงเรียนสอบ เอกสารต่างๆที่ เกี่ยวข้องกับโครงการ อาหาร กลางวัน
วัดเทพนรรัฐพอสุกัญญาจาดี
พอยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเป็นการกันแกล้ง

และหลักโภชนาการตามแบบแผนที่ใช้กับโรงเรียนต่างทั่วประเทศ
หลังเกิดเรื่องปปชได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
แล้วก็ได้ทำรายงานชี้แจงไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแล้ว
และพอไม่เคยพูดว่า ไม่เติมนะใครไม่อิ่มไปซื้อขนมที่แม่ครัวนะ
ผอไม่เคยพูดแบบนั้น
พอบอกฮะฟังเสียงพอแล้วกันนะครับ
ค่ะ ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดมาจาก โรงเรียนเนี่ยมีการตรวจสอบ
นะคะครูที่มีการทุจริตเรื่องการเงินในโรงเรียน
ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งการร้องในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง
ในกรณีที่เด็กไม่อิ่มเนี่ยเติมได้ แล้วก็ ในกรณีที่
เด็กเนี่ยทานไม่หมดก็ให้ดูแลในการที่ต้องทานให้หมด
อย่าเหลือทิ้งเพื่อเด็กจะได้รับอาหารตามโภชนาการนะคะ
ส่วนของเรื่องที่ แม่ครัวเขาได้รับผลกระทบนะว่า
อาหารที่อยู่ในถาดเนี่ยมีการหยิบออกแล้วถ่ายภาพ
มีการกันแกล้งกันนะคะ
ที่พอบอกมีการกันแกล้งกันเพราะอะไรฮะ
เพราะอาจจะมีจากกรณีที่มีบุคคลในโรงเรียน
ถูกตรวจสอบเรื่องความโปร่งใสในการทำงาน
แล้วก็คนคนนั้นอาจจะไม่พอใจก็เลยสร้างเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา
ส่วนเรื่องอาหารกลางวันในทุกวันนะ
ทางโรงเรียนจะมีการถ่ายภาพเก็บไว้เป็นหลักฐานทุกวัน
แต่คนก็ทวงถามนะพอต้องเอาออกมาโชว์นะทุกวันนี้

ที่ผอมาโชว์เนี่ยเออนะฮะ นี่พอฟังผอไปแล้ว

แม่ครัวได้รับผลกระทบแม่ครัวขายขนมหรือเปล่า

เพราะว่ารับผิดชอบด้านอาหารโดยตรงโดนแบบเต็มเลยนะ
แม่ครัวก็คือนางสาวสุวพรเดชเกรด
บอกว่าอาหารโรงเรียนไม่ได้ขาดมาตรฐานนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปริมาณหรือว่าเรื่องคุณภาพ
เมนูก็ไม่ได้ซ้ำเงินอุดหนุนที่ได้รับมาเนี่ย
มันซื้อวัตถุดิบได้พอแล้วไอ้ภาพที่เป็นข่าวออกไป
หาว่าแบบได้น้อยเป็นวิญญาณอาหารเนี่ยอันนี้

มีฝรั่งหนึ่งชิ้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เขาจะต้อง
มีการที่ว่าหยิบออกไปแล้วแล้วก็มาถ่ายภาพ
คุณบริสุทธิ์ใจจริงคุณต้องให้เด็กถือถาดแล้วถ่ายรูปว่าเด็กได้รับอาหารเท่านี้ ไม่ใช่มาถ่ายแค่ถ่ายกับโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ก็ตกใจมากค่ะ ก็ไม่คิดว่าครูข้าราชการจะทำได้ขนาดนี้
คุณผู้ชมดิฉันเข้าไปดูในเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านมาเมื่อกี้เลย

เขาโพสต์แย้งไปถึงพอ.
คือก็โพสต์เกี่ยวกับการบริหารงานของผอคนนี้แหละ

ครูอัตราจ้างลาออกสามสิบกว่าคน
แล้วผู้ปกครองก็พาเด็กย้ายหนีอีกเพียบเลย

ก็เขาบอกว่ามันเหมือนกับว่า

มักจะถูกเรียกเข้าห้องปรับทัศนคติอยู่บ่อย

แต่เราย้อนกลับมาเรื่องของอาหารกลางวันสักนิดหนึ่ง

ระบุว่าที่ผ่านมาจัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจอาหารกลางวันเป็นประจำอยู่แล้ว
ซึ่งโรงเรียนดังกล่าวก็ไม่พบความผิดปกติ

เมื่อเกิดข่าวนี้ขึ้นมาก็ต้องตรวจสอบให้รอบครอบชัดเจน
คาดว่าเสร็จสิ้นภายในเดือนนี้นะครับ
คุณผู้ชมต้องตรวจสอบกันต่อนะ